ยังมีเรื่องที่น่าขนลุกอีกเรื่องหนึ่ง
เกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานีเหมือนกัน
แต่ว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะว่า
พ่อปู่ศรีสุโธพญานาคาราชเนี่ย

เกิดเหตุการณ์อะไรถึงต้องไปเข้าฝัน
แล้วทำให้คนที่ฝันนั้นกลับมาแก้บน

ขนลุกเหมือนกันคุณชนะยิ่งใกล้วัน
โอ้โหคำชโนธเขาก็ยิ่งเนืองแน่น
ไปที่คำชโนธวังนาคินจังหวัดอุดรธานีนะคะ
ชาวบ้านจากทั่วทุกสารทิศเขาก็แห่กันมาเหมือนเดิม
มากราบไหว้มาขอพรพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมา
แต่ละคนเนี่ยเขาจะมีเป้าหมายมีจุดประสงค์ในการมาขอพรที่มันแตกต่างกันนะ
บางคนเขาก็ขอเรื่องการงานบางคนขอเรื่องค้าขายเรื่องโชคลาภ
แล้วแต่เลยแต่ส่วนใหญ่ก็เน้นไปที่เรื่องของโชคลาภนั่นแหละ
แต่ที่บอกก็คือมีอยู่คณะหนึ่ง
เขามาแปลกกว่าชาวบ้าน
แปลกยังไงรู้ไหม แปลกตรงที่ว่า ยังไง
ใกล้จะถึงวันออกสลากอีกรอบแล้วเนี่ยวันนี้วันที่สิบสี่นะเข้ามาเมื่อวันก่อนเนี่ย
คือมันจะครบวันที่สิบหกแล้วอะแต่เขามาแก้บน
คือยังไม่ออกสลากเลยแล้วรอบที่ผ่านมาก็ออกไปตั้งนานแล้ว
มาแก้บนก็เลยงงเอ๊ะตายตายเกิดอะไรขึ้นทำไมเพิ่งจะมาแก้บน
พี่ป้าน้าอาคณะนี้เขาเดินทางมาจากอำเภอส่องดาว

เหตุที่มาแก้บนกันช้าเพราะส่วนหนึ่งเนี่ย
เขายังไม่ได้ไปขึ้นเงินรางวัลแต่อีกเหตุผลหนึ่ง
ซึ่งเป็นเรื่องของความเชื่อล้วนก็คือ
หนึ่งในสมาชิกที่เขาเดินทางมาด้วยกันเนี่ยเขาบอกว่าเขาฝันว่า
ฝันว่าปู่ศรีสุโธเดินทางมาหา
เดินทางไปบอกเขาในความฝันว่า
นี่ลูกเอ้ยถูกรางวัลแล้วทำไมยังไม่มาแก้บนกันอีก

เรื่องเงินรางวัลที่ยังไม่ได้ขึ้นเนี่ยเอาไว้ก่อนเลย
รีบเมารถแล้วก็นำขนมจีนน้ำยา
เชื่อว่าเป็นของโปรดของพ่อปู่ศรีสุโธนะคะ

แล้วก็มากันทั้งคณะมาแก้บนกันแบบด่วนด่วนด่วนจีเลยอะ
เพราะกลัวว่าพ่อปู่เนี่ยจะโกรธ
แล้วก็จะไม่มาให้โชคให้ลาบอีก
พอบวงสวงแก้บนกันเสร็จสิ้นเท่านั้นแหละค่ะ
พี่ป้าน้าอาคณะนี้ที่มากันก็เช่นเคย

ก็ยังคงเรียกได้ว่ามาแล้วเนี่ยคุ้มสองเด้ง

มาดูอะไรต่างที่มันเกิดขึ้น

เขามีการจัดพิธีบวงสวงกันเป็นประจำอยู่แล้ว

รวมไปถึงเนี่ยอ่างน้ำมนต์ขันน้ำมนที่ลานบวงสวง
ไปถึงแล้วขอไป

การส่องของคุณนี่มันต้องทำยังไงนะ
สองสามวุบ โอ้โหผมละกลัวคุณจะหน้ามืด
หน้าจุ่มลงไปในขันน้ำมนต์
โอ๊ยไม่ได้หรอกขันเล็กกว่าหน้า เอาเนี่ย

ดูไปแล้วเนี่ยยังไงก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย
แต่ละอย่างที่เรามาเล่าให้ฟังเนี่ยคือบอกตรง
เล่าไปเยอะเขาก็มองว่าเรานั้น
อาจจะทำให้คุณผู้ชมรู้สึกงมงายในเรื่องของความเชื่อมากเกิน ไปหรือเปล่า งมงายเออค่ะ

เพราะฉะนั้นการเล่าเรื่องแบบนี้มันเป็นสิ่งที่หลายคนเขาฟังแล้วมันก็เออมันก็น่าสนใจนะ
เป็นเรื่องของความเชื่อของบุคคลนั้นที่เราเอามาเล่าให้ฟังเฉย
ว่าเฮ้ยบางคนเขามีความเชื่อแบบนั้นแบบนี้
ซึ่งแต่ละท้องถิ่นเขามีความเชื่อที่มันแตกต่างกันนั่นเอง